ไปดูความน่ารักน่าเอ็นดูของคู่พ่อลูกกันหน่อยดีกว่า

เวลาคุณพ่อถามสิ่งนี้ไปกับลูก
แล้วคำตอบที่ได้ทำเอาคุณพ่อ อึ้งเลยค่ะ

หนีหนีพ่อหนูหนีก่อนนะ

หนูไม่ได้พูดนะพ่อหนูไม่ได้พูด
พ่อถามว่าแม่ขโมยพ่อตังค์พ่อไปเท่าไหร่

แม่มาแล้วแม่มาแล้ว

โพสต์คลิปที่ลูกสาวชื่อว่าน้องปแก้วนะน้องคนนี้นะ

พ่ออยู่กับลูกสาวทีไรมักจะมีเรื่องราวตลกเกิดขึ้นเสมอ
พ่อถามอะไรน้องก็ตอบได้หมดเลยนะ
ถามอะไรไปตอบได้หมดทุกอย่าง
จนกระทั่งถามว่าพ่อแม่ขโมยเงินพ่อไปเท่าไหร่

คือปกติคุณพ่อปังปอนจะสนิทกับน้องปแก้วมากนะคะ
แล้วก็จะอย่างที่เห็นจะมีการโพสต์คลิปกับลูกสาวบ่อย
แล้วมีแอบถามเรื่องราวต่างคือเพื่อความสนุกสนาน
จากนี้ยังมีคลิปเกี่ยวกับพัฒนาการของน้อง
การเรียนรู้เพื่อให้เกิดจินตนาการด้วยนะ
ลองไปดูคลิปกันดีกว่าว่าน่ารักขนาดไหน ปอแก้วทำอะไร ตกปลา ได้ปลาไหม ได้ ตกปลา

ใหญ่เลย จินตนาการสำคัญกับเด็กเสมอนะคะ

คุณไม่เห็นเหรอว่าน้องเขาตกปลาได้

น่าเอ็นดูเนาะ
คือจินตนาการล้ำเลิศเมื่อวานนี้
ตัวใหญ่ต้องยืนนั่งถือไม่ได้แล้วนะ

ใครมีเรื่องราวความน่ารักของลูกหลานแบบนี้

ดูทีไรแล้วเป็นเรื่องทุกทีเลยคุณน่ะ